เรื่องของไม้พยุงนะครับในประเทศไทยในบ้านเรามีเยอะนะฮะ
เป็นไม้มงคลไม้ห่วงห้ามมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเพราะว่าเป็นไม้เนื้อดี
ต่างประเทศนี้เขาต้องการเยอะแต่ว่าเขาขาดแคลน
ทีนี้บ้านเราก็ห้ามตัดห้ามค้าห้ามขายนะครับ

แก๊งลักลอบตัดไม้ทำลายป่าแก๊งมอดไม้มันก็ไปตระเวนตัดนะครับ

อย่างที่กาลสินนะครับที่วัดไตรภูมิปลูกเอาไว้ต้นหนึ่งนะครับ

ต้องจัดพิธีทำบุญใหญ่เลยนะครับโดยพระครูสิริพัฒนิเทศ
เจ้าวาดวัดไตรภูมิซึ่งอยู่ที่ตำบลโนนบุรี
อำเภอสหัสขันจังหวัดกรสิน ได้นำพระสงฆ์และชาวบ้าน
ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับต้นไม้พยุงอายุนับร้อยปี
ที่อยู่ในวัดตามความเชื่อของคนในพื้นที่
หลังจากที่ไม้พยูงต้นนี้ถูกกลุ่มคนร้ายลักลอบเข้ามาตัดไป
เมื่อกลางดึกวันที่หกพฤษภาคม ชาวบ้านก็ได้ขออนุญาตจากเจ้าอาวาส
ทำพิธีสาบแช่งคนร้ายควบคู่ไปด้วยนะก็เป็นไปตามความเชื่อของคนในพื้นที่
เพื่อให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็วเพราะว่าพยุงต้นนี้ถือเป็นสมบัติของวัดมายาวนาน
วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดขอนแก่น
ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายเป็นชายชะกันหกคนขับรถกระบะ
ลักลอบตัดต้นพยุงอายุนับร้อยปีในวัดไตรภูมิ
จากการตรวจสอบก็พบว่าต้นพยูงเนี่ยอยู่ห่างจากประตูวัด
แล้วก็หั่นเป็นท่อนสามสิบสามท่อนเนี่ยยังอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใส่รถกระบะแล้วก็หลบหนีไปแล้ว
ขณะเดียวกันก็เจอเงินที่เป็นเหรียญบาท

เชื่อว่าคนร้ายคงจะแก้เคล็ดนะครับ
เพราะว่าต้นพยูงนี่เป็นต้นไม้มงคล
ต้นไม้เก่าแก่ที่ชาวบ้านเขาแบบนับถือเขาเชื่อมาก
คนร้ายคงจะวางเหรียญไว้สองเหรียญเพื่อแก้อาถรรพ์
ทีนี้เนี่ยที่ปรึกษาวัดไตรภูมิค่ะ
นายคำจันอุดมวงศ์บอกว่า
ตัวเองเห็นพยูงต้นนี้มาตั้งแต่ตอนย้ายถิ่นฐาน
เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเมื่อห้าสิบปีก่อนนะคะ
ตอนนี้นายคำจันทร์อายุแปดสิบเก้าแล้วอะค่ะ
ก็บอกว่าเจ้าอาวาสวัดไตรภูมิตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
ท่านก็พยายามดูแลรักษาต้นพยุงไว้เป็นอย่างดี

ให้เฝ้าระวังป้องกันกลุ่มคนร้ายที่จะเข้ามาลักลอบตัด
เองก็ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย
แต่ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าค่ะ
นี่ถือว่าอุกอาจนะเพราะว่าวัดนี้อยู่ใกล้ชุมชนด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้คนในชุมชนเสียใจมากนะคะ
มันก็สิเสียดายอยู่ดอก เพราะว่าไม้ต้นนี้มันก็เป็น ไม้ที่ มีคุณค่า เขาตัดไปที่ก็โดยบ่ได้ เกรงกลัว
ทางกฎหมายบ้านเมืองเขาบ่กลัว

แต่ว่ามันเฮ็ดไปมันก็บ่บ่เจริญดอก
เพราะว่าคนเฮ็ดบ่มีศีลมีธรรม
เนี่ยค่ะคุณตาคำจันทร์ที่ปรึกษาวัดไตรภูมิ
ท่านก็บอกอีกนะคะว่าที่ทำพิธีสาบแช่งกลุ่มคนร้าย
มาลักลอบตัดไม้พยุงของวัดนะคะ

จะมีอาการร้อนรุ่มกลัดกลุ้มหัวใจ
เหมือนมีสิ่งคอยรังความอยู่ตลอดเวลา
ไม่ประสบความสำเร็จใดในชีวิต

แล้วก็มาขอขมาที่วัดไรภูมิเท่านั้น

เลื่อยตัดไม้ที่ไม้ใหญ่ขนาดนี้

ทางว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัย

สหัสขันนะครับท่านก็บอกว่าได้สั่งการ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตาม

ฝ่ายปกครองลงพื้นที่สืบสวน

คนร้ายพอตัดไม้แล้วหั่นไม้เป็นท่อนแล้วน่าจะขนย้ายไม้พยูงของวัดไตรภูมิข้ามสะพานเทพสุดา
เข้าไปในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรี แล้วก็อำเภอท่าคันโทจังหวัดกรสิน
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอุดรธานีกับขอนแก่น เดี๋ยวต้องไปดูว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ
แล้วก็สั่งการให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นในการจัดเวรยามเฝ้าระวังพื้นที่ของวัด
เผื่อยังมีต้นไหนหลงเหลืออยู่เดี๋ยวมันจะมาอีก น่าเสียดาย